ดูเหตุการณ์แบ่งมรดกไม่ลงตัวกันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นที่บางแครกรุงเทพมหานครค่ะ
คือตอนแรกเริ่มจากกลุ่มสองกลุ่มเป็นพี่น้องกันนะ
แต่ว่าหลังจากนั้นท้าทายกันไปท้าทายกันมาค่ะ
ยกพวกมาถล่มบ้านอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะคะ
แล้วเป็นคลิปด้วยให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนค่ะ
จะเห็นว่ามีอยู่กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มคนมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยนะครับ

หนึ่งซึ่งสองกลุ่มนี้เขาทะเลาะกันเรื่อง
ปมมรดกที่แบ่งกันไม่ลงตัว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ำสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชุมชนสิริเกษมเขตบางแคกรุงเทพ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยค่ะไป
ที่บ้านเกิดเหตุที่ปรากฏในภาพในคลิปนี้นะคะ
ไปพบกับนายเอกนายเอกนี่เป็นนามสมมุตินะ
เป็นลูกชายเจ้าของบ้านที่ถูกบุกถล่มนี่แหละ
เขาเล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันอย่างที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้นะ
แต่เป็นแม่และน้าสาวรวมถึงกลุ่มญาติที่ทะเลาะกันเอง
สาเหตุมาจากแม่และน้าสาว
ตกลงแบ่งมรดกไม่ลงตัวมานานแล้ว
และก่อนเกิดเหตุฝ่ายหน้าสาวเข้าใจผิดว่าตัวเขาเนี่ย
ไปโพสต์ด่าประจาน

แล้วก็โพสต์ขู่ตอบมาเลยนะบอกว่าเดี๋ยวจะเอามีดมาทำร้าย
จึงไปแจ้งความไว้แล้วคือตัวเขาเองเนี่ยนายเอกเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้ว
แต่สุดท้ายน้าสาวค่ะก็ยกพวกมาบุกถึงบ้านตามคำขู่จริง
มาพร้อมอาวุธไม่ว่าจะเป็นมีดไม้ขวดมารุมทำร้าย
ตัวเขาเองก็ต้องหนีเข้าบ้านไป
แต่ว่าก็ยังแอบถ่ายคลิปบอกว่าเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ในเอกบอกด้วยว่าฝ่ายน้าสาวทำเกินไปจริง
เป็นญาติกันแท้นะเนี่ยเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
ไอ้พ่อตายแม่

บ้านนี้โกงเขามากสาบแช่งบ้านผมทุกอย่างครับที่

แล้วคนที่เห็นว่าเยอะๆนี่คือแบบไม่ใช่วัยรุ่น
แต่ว่าเป็นคนที่เขากกที่เขาเกณฑ์มาอะไรอย่างนี้ ใช่ครับ

ทำทำเกินกว่าเหตุครับถ้าทำแบบนี้เหมือนจะฆ่ากันให้ตายเลย
เรื่องมันเกิดจากมรดกแท้ไม่ใช่เรื่องอะไรเลย

ฟังฝั่งในเอกแล้วไปถามน้าสาวกันหน่อยนะคะ
ทีมข่าวก็ไปสอบถามฝ่ายน้าสาว
บ้านอยู่ถัดจากซอยที่เกิดเหตุไม่ไกล

แต่ว่าก็คุยกับญาติคนอื่นบ้านอยู่ติดกันนี่แหละ
ก็เลยยังไม่ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวมากนักนะคะ
แต่ว่าบอกเพียงว่าฝ่ายน้าสาวไม่ได้เริ่มก่อน
แต่เป็นเพราะอีกฝ่ายพยายามเอามีดมาไล่ฟัน

ก็เลยพาญาติญาติขี่รถกลับไปถามว่า
ทำแบบนั้นทำไมจะทำอะไรอะจะทำร้าย

ยังไม่ทันได้คุยฝ่ายบ้านที่เกิดเหตุ
ก็คือบ้านของนายเอกเอามีดออกมาไล่เลย
เขาก็เลยพากันคว่างปลาสิ่งของ
แล้วก็เกิดการด่าทอกันตะโกนด่ากัน
แล้วก็ยังอ้างว่าฝ่ายบ้านที่เกิดเหตุโกง
จะฮุบมรดกทั้งหมดเลย
ยืนยันที่ยกพวกไปไม่ได้จะทำร้ายใคร

แต่แค่ไปตักเตือนว่าจะแจ้งความอีกฝ่าย
ข้อหาปลอมแปลงเอกสารมรดกของพ่อของแม่
ที่ให้มาแต่แบ่งกันไม่ลงตัวไม่เท่ากัน
ไม่ยุติธรรมเท่านั้นเองค่ะ